พาไปที่จังหวัดเลยค่ะมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความเมาอีกแล้วนะคะ
คือน้าเขยก็ล้อมวงดื่มเหล้าเสียงดังครับ
หลานชายทนไม่ไหวไปเตือนแต่หลานชายถือปืนไปด้วยนะ
ถือปืนไปเตือนแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้า
ไอ้ที่ยิงปืนขึ้นฟ้ามันก็ผิดอยู่แล้วล่ะเนอะแต่ไอ้ปืนมันก็ไม่ได้ไปโดนใคร
แต่กลายเป็นว่าคนที่อยู่ในวงเล่าโมโหว่าทำไมต้องมาเตือนแล้วก็มายิงปืนขึ้นฟ้าแบบนี้
ลุมกระทืบหลานชายโอ้โหจนตำรวจมา
จะเอาตัวหลานชายไปสอบปากคำญาติญาติก็ไม่ให้ไป
มันก็ชุนละมุนเดี๋ยวไปดูภาพความชุนละมุนจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
เนี่ยค่ะชุนละมุนกันแบบนี้นะคะอันนี้คือตำรวจสพด่านซ้าย

ก็คือนายวสันสุขศรีอายุสี่สิบสอง
สภาพสะบักสะบอมอะเพราะว่าถูกรุมทำร้ายอะค่ะ
จะนำตัวจากหน้าบ้านที่อยู่ในพื้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
จะพาไปโรงพักอะนะแต่ญาติไม่ยอมให้พาไป
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็นำตัวนายวสันขึ้นรถออกจากหมู่บ้านไป
เรื่องมันเหมือนจะจบใช่ไหมคะแต่มันไม่จบ
ตอนที่ตำรวจกำลังสอบปากคำนายวสันอยู่
ญาติของนายวสันมาที่โรงพัก
มาทะเลาะกับนายอันนันต์เพิ่มพรอายุห้าสิบเอ็ด
น้าเขยของนายวสันจนตำรวจต้องมาห้าม
แยกให้สองฝ่ายอยู่กันคนละมุม
ตำรวจบอกว่าเอาจริงต้องสอบปากคำทั้งสองฝ่ายเลยก็แล้วกัน

ก่อน โอ้ครอบครัวนี้เขาญาติเยอะจริงนะเนี่ย

นายวสันหลานชายที่ก่อเหตุนะคะ
บอกว่าสาเหตุก็คือนายอนันต์น้าเขย
ล้อมวงดื่มเหล้าเสียงดังมากอยู่กันเป็นสิบคนเลย
ตัวเขาป่วยเป็นโรคพุ่มพวง
เขารำคาญเสียงดังมาก
ถือปืนลูกซองยาวเดินไปหาน้าเขย
คือบ้านเขาอยู่ห่างกันแค่สามสิบเมตรไปเตือนว่าเบาเสียงหน่อย
เขยไม่พอใจก็เลยมีปากเสียงกันพยายามจะแย่งปืน
เขาบอกว่าปืนลั่น เขาไม่ได้ตั้งใจยิงปืนขึ้นฟ้านะ ครับ
ปืนมันลั่น พอปืนลั่นเท่านั้นแหละ
คนในวงเล่าลุกฮือมากระทืบเขาเลยอะจนชาวบ้านต้องมาช่วยห้าม
เก็บของเสร็จก็อ้อมไปก็ไปบอกน้า เบาๆหน่อยได้ไหม
แล้วเขาบอกว่าไม่ได้ ลูกน้องเขาก็บอกว่า แล้วมึงมีอะไร
เป็นสิบอ่าแล้วเราก็เลยเอาปืนยิงเลย

เวลาแย่งกันอืมเอามันแย่ง

กระบอกปืนมาจ่อที่เขาก่อนนะ

จนปืนลั่นแบบขึ้นฟ้าไป
คนในบ้านสี่คนเห็นเหตุการณ์ก็เลยมารุมทำร้ายตัวหลาน
แล้วก็แย่งปืนมาได้ก็เลยแจ้งตำรวจ ถือปืนมาปั๊บจะยิงใส่พวกผม ถือปืนมาปั๊บจะยิง
เลยครับ ผมก็นึกว่าลูกหลานตัวเอง ไปไปหาก่อนเลยผมนึกว่ามันจะยิงใคร ลูกหลานมันก็หลานผม แล้วทำไมทำไมต้องต้องต้องหันกระบอกปืนมาหาผม วิ่ง วิ่งไปแย่งปืนใช่ไหม
หักปืนออกปั๊บมันก็ยิงขึ้นฟ้า ผมหักปืนออกยิงเลยครับ ผมก็แย่งปืน ไม่โดนยิงขึ้นฟ้าเลยครับ ผมก็เอากระบอกกระสุนมามาใส่กระเป๋าผมไว้เสียตัวเดียวเนี่ยครับ แต่การกระทำทำร้ายและยิงกันน่ะ ต้องเอาชี แต่ก็ไม่โดนใครใช่ไหม

นะฮะ ญาตินายวสันจะไปเยี่ยม
แต่ไม่เจอนะครับตำรวจพาไปฝากขังแล้วนะครับ

ข้อหาที่ถูกแจ้งก็คือเรื่องของการพาอาวุธปืน
ที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้
แล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะด้วย
ส่วนข้อหาพยายามฆ่าทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
ตำบลโป่งบอกว่าทางน้าเขยเนี่ยเขาแจ้งข้อหาพยายามฆ่าไว้
แต่สุดท้ายเนี่ยเขาขอร้องกันไม่ให้เอาเรื่องเพราะเป็นญาติกัน
น้าเขยก็เลยขอให้ญาติพี่น้องที่มาด่าว่าเขาเนี่ยต้องมาขอโทษ
ขอเข้ามาเขาก่อนถึงจะไม่เอาเรื่อง
ส่วนเรื่องปืนนี่ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินคดี
ทางเรื่องของปืนแต่เรื่องจะพยายามฆ่าหรือเปล่าเนี่ย